ไอ้คนร้ายมันเห็นแม่ของนายกเทศที่นครศรีธรรมราชใส่ทองสองบาท
ป้าผมขอนั่งรอเพื่อนตรงนี้แป๊บนะ

ก็ตำรวจตอนที่ตามเอาตอนที่ตามเลยนะ

กาะรถครับไปดูฮะ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานนี้นะคุณผู้ชมนะ
นี่เขาตามกันมาแล้วนะไล่ตามไล่ตามจนมาถึงตรงนี้
จนมุมตรงนี้เอาล่ะเบิร์ตจะเล่าเนื้อเนื้อหาให้ฟัง
ตำรวจสพทุ่งใหญ่ครับจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปจับตัวนายวะรุษนะครับ
วรุษเหนือคลองอายุสามสิบเอ็ดปี
ชิงสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทของของของ
แม่ชมมาแม่ชมอำลอย
อายุแปดสิบห้าปีโอ้โหเป็นแม่ของ
นายกเทศมนตรีตำบลท่ายางซะด้วย
ที่ทุ่งใหญ่นะที่ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชนะ
คือตำรวจได้บ่อแสว่าวรุษเนี่ยไปกบดานอยู่นู่น
เหนือคลองกระบี่นะอำเภอเหนือคลอง
จึงนำกำลังไปดักรอไปเจอปั๊บนะฮะวรุษนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
แต่นายวรุษเนี่ยนะครับเร่งเครื่องหนี
เจ้าหน้าที่โดดเกาะสินะครับเหตุซึ่งหน้ากระโดดเกาะเลย
รถชนกำแพงก็เลยคุมตัววรุษไว้ได้
นะครับพอไปย้อนไปก่อนหน้านี้ ย้อนไปก่อนหน้านี้
ช่วงใกล้ค่ำวันที่เจ็ดพฤศจิกายนวรุษขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่หน้าบ้านของแม่ชม

เขาก็บอกกับแม่ชมบอกขอนั่งรอเพื่อนแป๊บนะนั่งนี่นี่แม่ทำท่า
ดูน้ำแข็งนี่นี่นี่แม่ทำท่าดูแม่ยังแข็งแรง อ่า ค่ะ
จนปลอดคนครับนายวรุษเนี่ยเข้าไปกระชากสร้อยคอน้ำหนักสองบาท
ที่เบิร์ตบอกจากคอแม่เลยตอนนั้นพ่อก็อยู่ด้วย นายจิตครับ
ในจิตอายุแปดสิบสี่ปีสามีของนางชมนะ
ก็ออกมาเจอกอดรัดฟัดเหวี่ยงอยู่กับคนร้ายสร้อยขาดไปสองท่อน
นี่ท่อนหนึ่งตกอยู่นะท่อนหนึ่งก็ติดมือมันไป
ช่วงที่นายวรุษขี่มอเตอร์ไซค์หนีนะครับคุณพ่อจิต
คุณพ่อจิตอายุแปดสิบสี่ก็เนี่ยฮะแม่ตอนนั้นท่านก็เกาะท้ายรถไปด้วยนะ
นะครับก็ทำให้พ่อจิตเนี่ยถูกลากไปกว่าสี่สิบเมตร
ได้รับบาดเจ็บนะนี่แหละครับคุณผู้ชม นายชัยทิศักดิ์อำลอย
คนนี้นายกเทศมนตรีท่ายางลูกชายพอทราบข่าวนะ
ก็ช่วยตำรวจแกะลอยช่วยยังไงอะแม้ท่านเป็นถึงนายกเทศ
ขอกล้องนี่ขอกล้องจากตรงนั้นขอกล้องจากตรงนี้ตาม
ตาม กระทั่ง เจอนี่นี่ไปเจอที่กระบี่ไง เจอไหมเจอไหม
เนี่ยไปจนมุมที่กระบี่นะครับ